ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะครูบอกว่าเป็นครูมันไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ
เมื่อเจอเด็กนักเรียนเนี่ยวิ่งหนีแบบนี้แล้วเขาวิ่งหนีอะไรลองไปดูค่ะ
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama. เขาเรียนวิชาพละหรือเปล่าคุณนัทนัน
นี่ไปนู่นแล้ว แล้วสรุปใครไปตามน้องเขากลับมารุ่นพี่นั่นแหละนะคะ
เป็นเด็กนักเรียนเหมือนกันค่ะโอ้ยวิ่งกันขั้นแบบนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ครูเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้นะคะแล้วมีข้อความระบุแบบนี้ว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรหลังจากที่หมอมาตรวจฟัน

ใครว่าครูสบายมาเป็นเลยค่ะ
ชาวเน็ตนะคะเห็นคลิปก็เข้าไปแซวกันเยอะเลย
บอกว่าครูเนี่ยสู้ชีวิตมากแต่น้องเนี่ยสู้กลับค่ะ
หลายคนบอกว่าแหมชอบการเข้าไปควบคุมตัว
เป๊ะจริงเลยรุ่นพี่นะคะ
บางคนยังบอกเลยนี่เมื่อก่อนเคยเหมือนกัน
พอเวลาที่โรงเรียนจะมีฉีดยาฉีดวัคซีนหนีกลับบ้าน
แต่ครูเนี่ยตามหมอไปฉีดถึงบ้านซะงั้น อ่า
ก็เป็นคลิปน่ารักมาฝากนะคะ